แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะเรื่องร้อนออนไลน์
นะคะเหตุการณ์เกิดจากคุณเอ๋มณีรัฐไปโพสต์ชี้แจง
ว่าตนเองนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะกับ
การอบรมคอร์สดังของคุณครูอ้อย

สอนด้านจิตใต้สำนึกชื่อดังนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าของงานเขียนขายดีด้วย
หลายท่านก็คงจะคุ้นชื่อกัน
อย่างชื่อว่าเข็มทิศชีวิตนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เพจเข็มทิศชีวิตนะคะมีการโพสต์คลิปคอร์สอบรม
ซึ่งก็มีนักแสดงสาวปรากฏในคลิปดังกล่าวด้วยค่ะ
โดยสาวเอ๋ค่ะยืนยันเลยนะว่าเธอไม่ได้ไปเข้าร่วมมาเกือบสามปีแล้วเพราะแนวทางนั้นไม่ตรงกันค่ะอีกทั้งไม่ได้มีใครบอกนะคะว่าจะเอาภาพมาใช้เพื่อเป็นการโปรโมทซึ่งเธอเองเนี่ยก็ได้มีการเจรจาขอให้เอาออกจากคลิปดังกล่าวแล้วนะคะล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้นักข่าว

ก็เลยขอถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นสักหน่อยนะคะ
ซึ่งนักแสดงสาวค่ะก็ยืนยันเลยนะว่าเจตนาว่า
ก็แค่อยากจะชี้แจงให้คนทั่วไปทราบ
ว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอร์สดังกล่าวนะคะ
ไม่ได้ต้องการที่จะมีปัญหากับใครค่ะ
แล้วก็เอ๋ไม่ได้มีแบบจุดประสงค์ว่าจะทำให้มันเรื่องราวใหญ่โต
หรือว่าไปพาดพิงใครอะไรอย่างนี้ไม่มี

เอ๋ไม่อยากตอบคำถามในสิ่งที่ผ่านมานานแล้ว
แล้วเอ๋ก็อยากจะบอกทุกคน
คือช่วงนี้ได้รับคำถามบ่อยมากเยอะมาก
คือเอ๋ไม่รู้ว่าเขา ทางฝั่งนู้น เอาเอ๋ไปใช้ในการแบบเผยแพร่ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเผยแพร่โปรโมทหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย

อืมนะคะก็ออกมาเคลียร์ค่ะนอกจากคุณเอ๋มณีนัทแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะฮิปพอปสายธรรมะอย่างคุณอุ๋ยบุดด้าเบสนะคะ
ก็เคยออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยเช่นกันค่ะ
เจ้าตัวนั้นเคยได้รับการติดต่อจากทีมงานคอร์สดังกล่าว

แต่เมื่อได้ลองเข้าไปใช้เวลาศึกษาเพียงไม่กี่วัน
ก็ตัดสินใจไม่รับงานแต่งเพลงนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่ามานะคะเจ้าตัวบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสัก สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะคะ
โดยครั้งนั้นค่ะทางทีมงานก็ไม่ได้แจ้งว่าจะเอาภาพมาใช้ในการโปรโมทด้วยค่ะ